มีกรณีพิพาทของนางสาวปารินาไกรคุปสสรัชบุรีของพรรคพลังประชารัฐ
เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับคราวนี้มีกรณีกับบุคคลใน ตระกูลของคุณผลินนะครับ
ทั้งดีเจพิธีกรชื่อดังแล้วก็พี่สาวที่เป็นอดีตสอสอของพักไทยรักไทย

ประชุมรัฐสภาจบแต่เรื่องยังไม่จบเมื่อสสปรินาไกรคุปจากพรรคพลังประชารัฐ
และอดีตสสพักไทยรักไทยภูวนิดาคุณพรินตอบโต้กันผ่านเวทีโซเชียล
ถึงขั้นจอฟ้องหมิ่นประมาทหากไม่ลบข้อความที่ทำให้อั๋นภูวนาถคุณพรินน้องชายได้รับความเสียหาย
มูลเหตุจากการอภิปรายกระดุมห้าเม็ดกับการแก้ไขปัญหาเกษตรกรของสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ที่ถูกวิจารณ์อย่างถึงลูกถึงคนจากนางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ

เป็นนโยบายของตัวเองเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องฝากให้ทำการบ้านให้เยอะกว่านี้นะคะ

ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาก่อนที่จะเข้ามาเล่นการเมือง
เพราะฉะนั้นตอนที่เรียนมาก็เตรียมใจมาพอสมควร
รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีขวากหนามอะไรเลย
คราวนี้ถ้าเราทำใจกับมันได้แล้วเราก็เริ่มมีสติกับมัน
แต่ที่เป็นประเด็นกลับไม่ใช่เรื่องในสภาผู้แทนราษฎร
แต่เป็นการกล่าวพาดพิงถึงชีวิตครอบครัวของทิมพิธา
อดีตภรรยาให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีรายการหนึ่งว่า
ถูกห้ามไม่ให้กลับบ้านหลังเวลา สิบแปด นาฬิกา
หึงหวงระดับห้าห้ามชมนักแสดงชายว่าเซ็กซี่
ร้อนถึงอันภูวนาถคุณพลินพิธีกรผู้สัมภาษณ์อดีตภรรยา
ที่ออกมายืนยันว่าแม้จะเป็นผู้ตั้งคำถาม
แต่ก็ไม่เคยตัดสินใครจากการฟังความข้างเดียว
และยอมรับว่าสิ่งที่ทีมพิธาอภิปรายในรัฐสภาทำได้ดี

พร้อมแสดงความเป็นห่วงสังคมที่รับสื่อแล้วเข้าใจกันไปเอง
ทำให้นางสาวปรินาตอบโต้กลับอันภูวนาถอีกว่า
ผู้ปกครองควรชี้แนะหรือพี่สาวที่เป็นอดีตสสพรรคไทยรักไทย
ควรชี้แนะกันแน่พร้อมวิพากษ์วิจารณ์
ไปถึงอาชีพนักแสดงและนักการเมืองของอั๋นภูวนาถด้วย
ทำให้นางสาวภูวานิดาคุณพรินพี่สาวของอันภูวนาถ

แนะนำนางสาวปรินาในฐานะรุ่นพี่ในสภาผู้แทนราษฎรว่า
ควรทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีพร้อมกับออกโรงปกป้องน้องชาย
นอกจากนี้ยังเสนอสองทางเลือกให้นางสาวปรินา
ว่าให้ลบข้อความที่โพสต์และออกมาขอโทษ
หรือจะโดนฟ้องในข้อหามินประมาท
ล่าสุดเอปรินาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโต้กลับอีกว่า
ไม่ขอโทษเพราะฟ้องไปก็ชนะอยู่ดี
และกำลังคิดว่าจะฟ้องอัน
และชวนนักการเมืองที่เคยถูกอันดูถูกเหยียดหยามฟ้องด้วยกัน
เช่นเดียวกับนางสาวภูวนิดาที่บอกว่า
แม้ไม่อยากจะให้ค่ากับคนแบบนี้
แต่เมื่อยืนยันไม่ขอโทษก็ฟ้องแน่นอน
เพราะได้พาดพิงทำให้ครอบครัวได้รับความเสียหาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน